วันที่ ห้า สิงหาคมนี้อาคารรัฐสภาแห่งใหม่

โดยจะให้วุฒิสภาเข้าไปใช้ก่อน

แม้การก่อสร้างสัปยสภาสถานอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ในสัปดาห์หน้าสถานที่แห่งนี้
จะเปิดรับสมาชิกรัฐสภาอย่างเป็นทางการแล้ว
ประเดิมด้วยการประชุมวุฒิสภา ห้า สิงหาคม
โดยใช้ห้องจันทราห้องทรงสูงสองชั้นโอโถงสวยงาม
ที่สร้างขึ้นสำหรับการประชุมวุฒิสภา
ชั้นล่างมีที่นั่ง สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
และอีก สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งบริเวณชั้นสอง
เพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือน
ในระยะชั่วคราวความพร้อมระบบโสดทัศนุปกรณ์

ที่ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่า
เป็นหัวใจสำคัญของการประชุม
จะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเฉพาะการประชุมวุฒิสภาเท่านั้น
แต่ไม่รองรับหากประชุมสภาผู้แทนรัศดร

เนื่องจากบริษัทผู้รับเหมาติดตั้งระบบยืนยัน
ไม่สามารถเพิ่มเครื่องลงคะแนนได้เกินตามที่ออกแบบไว้
การส่งมอบพื้นที่ภายในร้อยละสี่
ของอาคารรัฐสภาใหม่จากบริษัทชิโนไทย
ยังพบปัญหาและข้อพึงระวังอีกหลายเรื่อง
นำเข้าจากเยอรมัน หนึ่งดอกใช้งานได้ทั้งชั้น

จึงต้องมีบุคคลที่ไว้วางใจมารับผิดชอบ
ระบบปรับอากาศรวมที่ต้องวอร์มเครื่อง
ก่อน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก่อนใช้งานได้
ผู้รับผิดชอบหน้าที่นี้จึงต้องผ่านการอบรม
อีกปัญหาคือความล่าช้าในการส่งมอบพื้นที่
คือการติดตั้งระบบไมโครโฟนของห้องกรรมธิการ
ที่จะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้
เพราะยังติดปัญหาเรื่องท่อร้อยสาย
ที่ต้องทดสอบระบบให้สมบูรณ์
ถึงแม้ที่ผมดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ได้

เนื่องจากการ communicate ของระบบอุปกรณ์
หรืองานท่อไร้สายเนี่ยมันไม่ได้ถูกติดตั้งไปด้วย
ผมก็ไม่สามารถที่จะสามารถทดสอบอุปกรณ์
สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไหม
นะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับสัญญาอีกสัญญาหนึ่ง
คืองานท่อไร้สายด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านวีระ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือผมไม่กล้ารับปากเลยว่า

ยี่สิบสาม ห้องที่ผมอุตส่าห์เร่งแทบเป็นแทบตายให้สภาใช้
สุดท้ายคุณบอกว่าคุณใช้เวลาติดตั้งระบบอีกหนึ่งเดือนเนี่ย

คุณรับปากมาซะดีๆเจ็ดวันเสร็จ

ทว่าปัญหาสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
คืองบประมาณที่ยังไม่สามารถเบิกจ่ายมาดำเนินการในส่วนต่างๆได้
รวมถึงค่าใช้จ่ายของอาคารรัฐสภาใหม่
ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรต้องแบกรับ
อย่างค่าไฟที่สูงเกินกว่าสถานที่ประชุมชั่วคราว
ซึ่งประธานสภาเองก็ยอมรับไม่สามารถแก้ไขใดได้แล้ว
และจนกว่าจะถึงวันที่ห้าสิงหาคมนี้
ยังต้องตรวจเช็คระบบต่างอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน